หลานกินข้าวและกินเหล้าอยู่กับน้าชาย อารมณ์น้าสอนหลานอะเนาะก็ชอบพูดจาเหมือนอะ
สั่งสอนหลานไปสั่งสอนหลานมาปรากฏวันนั้นเล่าเข้าปาก
มันฟังไม่เข้าหูเลย ยิงเลยค่ะ ตายคาวงเล่านะคะ โอ้โห
หลานตายเลยค่ะสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเสริมงามค่ะตรวจสอบว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่จังหวัดลำปาง
บ้านเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นยังสร้างไม่เสร็จด้วย ครับ
ชั้นล่างนี่พบศพนายมงคลนะคะอายุหกสิบปี
โดนยิงด้วยปืนลูกซองยาวแบบไทยประดิษฐ์เข้าไทยทอยหนึ่งนัดตายคาที่ค่ะ
คนก่อเหตุคือซ้ายมือคนนี้นะคะมาโนธค่ะ
มาโนธเป็นหลานแท้ของนายมงคลผู้ตายนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปอยู่บ้านญาติอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุได้เจอกับแม่ของมาโนธนะคะแม่ของมือยิง

แม่ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ลูกเนี่ยจอดรถอยู่ริมถนนหน้าบ้าน
แล้วก็พาไปชี้จุดที่ลูกชายเอาปืนยิงน้า
แม่เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุนายมงคลเนี่ยก็เข้ามานั่งกินข้าวพูดคุยกันที่บ้าน
เดียวเองลูกชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากการไปล่าสัตว์
ก็มาหาแม่ที่บ้านไปล่าสัตว์มาก็เลยพกปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์มาด้วยค่ะ
แม่เห็นปุ๊บแม่บอกก่อนเลยเอ้ยอย่าเอาปืนเข้ามาในบ้านลูกเอาไปเก็บที่อื่นก่อน
มาโนธเลยเอาปืนไปเก็บที่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วก็เดินมานั่งร่วมวงกินข้าวด้วยกัน
แล้วก็กินข้าวไปด้วยกินเหล้าไปด้วย
ก็เห็นคุยกันปกตินะพักนึงแม่บอกแม่อยากเข้าห้องน้ำ ปวดปัสสาวะ
แม่ก็เลยลุกออกจากวงข้าวเดินไปเข้าห้องน้ำ
จังหวะเข้าห้องน้ำอยู่ได้ยินแล้วเป็นเสียงคนโอ๊ยโวยวายกันทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงดังปั้งหนึ่งนัดโอ้โห
แม่รีบกลับมาดูปรากฏ ลูกชายเอาปืนจ่อยิงน้าตายคาที่ไปแล้วอะค่ะ
แม่บอกแทบสุดแขนขามันอ่อนแรงไปหมดเลย
ลูกก็หนีไปอยู่บ้านญาติอีกหลังนึง

เพราะตอนที่นั่งกินข้าวก็กินกันอยู่ดี
ไม่ได้มีเรื่องราวให้ทะเลาะกันเลย ตอนนั้นแม่อยู่ไหน แม่ตอนกี้น่ะ แม่นั่งอยู่ที่อีนี่ คนตายนั่งอยู่ที่อีนี่เทียงเทียงแล้วกับเทิงจุดท้ายมันตายลงหัน อ่าครับ แม่แม่นั่งอยู่นี่แล้วคนตายแล้วครับ แล้วแล้วคนคนคนยิง
นะครับอยู่ตรงไหนตอนแรกอะ แต่ระหว่างตีนั่งอู้กันสามสี่คนท่านก็คือบ่มีวิแววว่าจะทะเลาะกันเลยนะ กะบาหันน่ะอีแม่อยู่ปุ่นน่ะ บ่มีบ่มีอย่างชักอย่างตีผ่านมามันก็อู้กันดีบ่เคยมีบาดหมางอย่างชักอย่างเพราะว่าเพราะว่าปีน้องนะลูกปีลูกน้องนะเนี่ย ครับ แล้วแม่คิดว่าเกิดสาเหตุเกิดอย่างไร

ทางครอบครัวก็จัดงานศพให้กับนายมงคลนะคะ
มีญาติพี่น้องคนใกล้ชิดมาร่วมงานไม่กี่คนนะคะ

เพื่อจะเผาไปพร้อมกับร่างเลยนะคะ
แม่คนก่อเหตุก็จุดทูปไว้ที่หน้าโรงด้วย

ขอให้วิญญาณผู้ตายไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ

แล้วก็เยี่ยมคนก่อเหตุที่อยู่ในห้องขังด้วย
นางบัวบานน้องสาวคนตายก็บอกว่า
เอาจริงนะไม่รู้เหมือนกันว่าหลานเนี่ย

ถ้าไม่เดินไปหยิบปืนมาก่อน คือตอนนี้เราเองเรา
ทีนี้นางสิงหานะคะ

ก็คือหนีไปบ้านญาติอีกหมู่บ้านหนึ่งเฉย
สาเหตุเอาจริงไม่รู้

ก็เป็นคนชอบพูดจาสั่งสอนลูกหลาน

ผู้ตายเลยอาจจะไม่ผู้ก่อเหตุเลยอาจจะไม่พอใจหรือเปล่า

นำตัวมาโนธมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ

แล้วที่ผ่านมาก็ชอบพูดจาสั่งสอนอยู่ได้
ก็เลยผูกใจเจ็บอยู่เรื่อย

กัน ก็เลยยิงเลย ครับ แล้วปืนเรามาจากไหนฮะ ผมจะไปส่งนกคนนี้ อ่าน้าเราว่าเราไงฮะ ผมก็จำได้ผมเมาครับ เมา แต่เคยว่าผมหลายรอบครับ อ๋อ เราก็เลยไปเอาปืนมา ผมจะเป็นยิงหรอกนะครับ แล้ว
Sẽ tới hoặc màu học.

ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นกับข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนแล้วนะคะ